ไปดูเหตุการณ์ที่ศรีสะเกดกันหน่อยนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเมาเมาหนักมากเมาแล้วรั่วค่ะ
ขนาดไหนคือจำอะไรไม่ได้เดินเข้าไปในบ้านของคนอื่น
แล้วพอเจ้าของบ้านเห็นนะคะก็พยายามที่จะไปต่อสู้กับเขาอีก
เจ้าของบ้านฟาดกลับมาหมัดเดียวร่วงแบบนี้ดูคลิปพร้อมกันค่ะ
นี่มันรถผมพี่จะทำพี่จะทำอะไร

มึง แกจะบ้าเหรอฮะ กลับไปบ้านเดี๋ยวนี้เลย ไม่
ครับ ไปเรื่องอะไรไปหาเรื่องอะไรเขาทำไมเหรอมีอะไรมา
เขาเดินมาแคะรถผมก็เดินออกมาถามดีเขาก็ว่าพวกผมหาเรื่องเรา

อย่าอย่าไปสนใจ กูก็มี แต่ว่า

มึงจำหน้ากูไว้ ดิมึงเอาก่อนดิ
อย่ากันหยุดหยุดกันอย่ากันถอย

นั่น มึงทำกูก่อนนะเขามีคลิปนะ

คนห้ามก็พยายามห้ามนะ
คนห้ามก็คือญาติของผู้ชายที่เมา

ใช่เพราะว่าเจ้าของบ้านที่ผู้ชายขี้เมาเนี่ย

เขาไปตามญาติให้มาเอาตัวกลับไปไง

เหมือนพยายามที่จะตีที่ตัวของคนถ่ายคลิปอะนะ
สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นหมัดเดียวสลบเหมือดเลยนะฮะ
ทีมข่าวติดต่อไปที่เจ้าของบ้าน

ชื่อว่าคุณชนะศักดิ์อายุยี่สิบสามปี

มันเกิดขึ้นในบ้านเคหะชุมชน

คือครอบครัวเขาเนี่ยเพิ่งมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ไม่นาน
ตอนแรกได้ยินเสียงดังอะไรที่หน้าบ้าน

เห็นคนมาขยับรถมอเตอร์ไซค์ของเขา

ก็เลยขอให้ออกไปจากบ้านเขาดี

กระทั่งไปตามญาติของชายที่เมาเนี่ยตามมานะฮะเห็นไหมก็ยังไม่
กลับอะแถมยังปลีเข้ามาทำร้ายร่างกายตัวเองด้วยนะคะก็เลยชกป้องกันไปหนึ่งหมัดแล้วคุณรู้ไหมเสยปลายคางเลยจ้ะ
หมัดเดียว ทุกอย่างสงบเลยนะคะ และบ้านของผู้ชายที่เมาคนนี้เนี่ยก็ห่างจาก
บ้านของเจ้าของบ้านที่ถูกลุกร
เนี่ยไปสักประมาณสามหลังคาเรือนเองอะค่ะ หลังเกิดเหตุนายชนะศักดิ์นะคะ

คำเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้า

เนี่ยประโยชน์ของการมีสมา

ถือที่ถ่ายคลิปได้นะคะเอาคลิปที่

ต่อมามีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาที่บ้าน
เป็นน้าสาวของชายที่เมาในคลิปอะนะฮะ
มาขอโทษพร้อมกับบอกว่าชาย

ทางจิตเวทต้องกินยารักษา

เคียงกันจ้ะ แม่แต่ว่า

ท่านเป็นผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยนะครับอย่าง

เสริมแรงเข้าไป เออ ใช่มันเป็นสิ่งกระตุ้นนะสิ่ง เร้า ค่ะ ครับ